ไปดูที่จังหวัดระนองนะคะช่วงเย็นวานนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นคนร้ายค่ะ
พกปืนมาไปขโมยรถกระบะแล้วก็รถจักรยานยนต์สี่คัน
ที่สำคัญก็คือใช้ปืนนั้นยิงเจ้าของรถจนเสียชีวิตไปหนึ่งศพด้วย
ตอนนี้ตำรวจปิดเมืองไล่ล่าตัวแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรจังหวัดระนองได้รับแจ้งมาช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ว่ามีคนร้ายทราบชื่อก็คือนายพรชัยไหมคง
เป็นชาวบ้านอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
ขับรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์ทองไปซ่อมที่อู่ลิ้มเจริญยนต์

จากนั้นก็ใช้จังหวะที่เจ้าของอู่รถเผลอเนี่ย
ขโมยรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าที่จอดอยู่ที่อู่นี้ขับหลบหนีไป
แล้วก็ขับไปตามถนนในพื้นที่บ้านระวิในตำบลบางพระเหนือ
จากนั้นก็นำรถไปจอดซ่อนเอาไว้ในสวนปาม

ขี่หลบหนีกระทั่งมาเจอกับนายประทีบชูมณี
กำนันตำบลบางพระเหนือที่สังเกตเห็นว่านายพรชัยเนี่ยดูมีพิรุษ

ใช้มือถือถ่ายรูปนายพรชัยเป็นหลักฐาน

นายพรชัยก็ชักปืนที่พกมาด้วยยิงใส่กำนันหนึ่งนัด
แต่ว่ากำนันกระโดดหลบไปทันนะคะ

แล้วก็ขี่หลบหนีมุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองค่ะ
จากนั้นห่างจากจุดที่ยิงกำนันไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นายพรชัยไปขโมยรถกระบะของนายจำนงโสนเซ่งที่จอดอยู่ข้างทางอีก
ซึ่งเจ้าของรถเนี่ยจอดแล้วก็เสียบกุญแจคาเอาไว้

พอนายจำนงได้ยินเสียงรถเนี่ยก็เลยรีบวิ่งมาเปิดประตู
ก็ถูกนายพรชัยคนนี้เอาปืนยิงสวนเข้าที่หน้าอกได้รับบาดเจ็บสาหัส
จากนั้นก็ไปเสียชีวิตหลังนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังระดมกำลังออกติดตามตัวแล้วก็ตั้งด่านสกัดจับค่ะ
มาถึงผมไปเอาปืน ผมก็ขี่รถกลับไปที่กำนันตอนนั้นผมได้ปืนมาแล้วมันยิงกำนันแล้วแต่ยิงพิษมันก็เลยชกรถกำนัน กลับไปรถยนต์ที่ทิ้งไว้แล้วขับกลับมาจอดที่บ้านช่างแมวจอดท้ายรถช่างแมว แล้วมัน เดินทิ้งรถไปขึ้นรถช่างแมวต่อ ซึ่งช่างแมวนั่งอยู่ในร้าน เครับครับ อืม ห็นเฮ้ยมันหลักรถช่างแมวก็เลย
ถึงมาเปิดประตู แล้วมันก็เลยยิงชักแมว อ๋อ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอรถกระบะที่นายพรชัยขโมยมาจอดไว้ริมลำห้วยในพื้นที่บ้านทุ่งคาในอำเภอเมืองระนอง
ห่างจากจุดก่อเหตุประมาณสิบกิโลเมตรซึ่งนายพรชัยทิ้งรถแล้วก็หนีเข้าป่าไป
โดยเป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอพะโต๊ะค่ะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ตำรวจได้รับรายงานแล้วนะคะว่าคนร้ายคนนี้
ขโมยรถอีกค่ะเป็นรถกระบะของชาวบ้าน
รวมเป็นคันที่ห้าแล้วในอำเภอพระโต๊ะ
จากนั้นชาวบ้านเขาก็ล้อมจับแล้วก็ใช้ปืนยิง

เบื้องต้นนายพรชัยให้การสับสนนะคะ

เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเกิดจากอาการเมายาเสพติดค่ะ